คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
มีอุบัติเหตุรถทัวร์โดยสารสายอุดรธานีกรุงเทพ

โชคดีที่เหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ

สายตรังปะเหลียนตำบลย่านตาขาวอำเภอย่านตาขาว
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพบาดเจ็บสาหัสสี่คน
อยู่ริมฟุตบาทสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างสามคัน
และรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันถูกชนได้รับความเสียหาย
เศษซากอะไหล่และปลาตกกระจายเกลื่อนถนน
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุพ่อค้าปลา
จอดรถจักรยานยนต์พ่วงข้างอยู่ริมทางเพื่อคัดเลือกปลาส่งขายให้ลูกค้า
แต่จู่นายวสินวัฒนภงพิทักษ์อายุ สามสิบสี่ ปี
ก็ขับรถกระบะมาจากตัวเมืองตรังเพื่อจะกลับบ้านที่อำเภอปะเหลียนด้วยความเร็ว
ก่อนที่จะพุ่งชนกลุ่มพ่อค้าอย่างจัง

เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากอาการหลับใน
ปิดท้ายด้วยอุบัติเหตุรถกระบะชนกับรถจักรยานยนต์
บนถนนสายสุวรรณสอนในพื้นที่บ้านม่วงตะบนโพงาม
อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
ที่เกิดเหตุพบนางสาวธัญกรชัยจำอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เสียชีวิตนอนคว่ำหน้าอยู่ข้างรถจักรยานยนต์
และพบรถกระบะนิสันฟรอนเทียจอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังเสียหาย
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตาย
ซึ่งเป็นครูฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง

แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นถนนสองเลนสวน
ก็ถูกรถกระบะพุ่งชนจนเสียชีวิต